คุณผู้ชมคะข่าวนี้ผู้ชายคนนี้เนี่ยเพิ่งได้งานทำ

แต่แหมคนเมายืนยังไม่ตรงเลย

เห็นไหมที่แรกเขาก็มาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงต้นกล้วยใช่ไหม

ตรงนั้นมองไกลคิดว่าเป็นน้ำตอนแรก

เหมือนร่วงสะดุดหรือกระโดดลงไปเองคุณ

หรือว่ามันเป็นน้ำนะ

อันนี้อยู่ริมแม่น้ำบางประกงนะคุณผู้ชม
อยู่ติดกับกำแพงวัดท่าสะอ้านนะคะ

แล้วที่เห็นบอกว่าทำไมฟ้ามันมืดอยู่
ก็ตอนนั้นมันทุ่มเกือบครึ่ง

ใช่เพราะหมาเห็นอะไรแปลกมันก็หอนกันเกลียวล่ะค่ะ

อายุสามสิบเจ็ดปีก่อนที่เขาจะมาอยู่ตรงนี้นะ
เขานั่งกินเหล้าอยู่ที่สาราริมแม่น้ำบางประกง

ดื่มไปเยอะไง รอดค่ะแต่คุณสังเกตไหมล่ะสีข้างด้านหลัง นี่รอดนี่ฮะ

และไอ้แดงนั่นแหละแสบนักแล

เมื่อกี้เล่าค้างไว้ว่าเขากินเหล้าอยู่ตรงสาราตรงริมแม่น้ำบางประกงใช่ไหม
เขาปวดฉี่ค่ะปวดฉี่ก็เลยเดินไปข้างวัด

มันเป็นท่อระบายน้ำขนาดใหญ่อยู่ติดกับแม่น้ำบางประกงเลย
เมาไงถึงบอกแล้วยืนยังไม่ตรงทรงตัวก็ไม่ค่อยจะได้

ตกลงไปในโพรงข้างท่อระบายน้ำ

ถลอกโอ้โหคุณมันสีมันกระแทกตอนตกลงไป
เจ็บสินอนอยู่ตรงนั้นนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะคุณลุงแกบอกว่า
ได้ยินเสียงหมามันเห่าหมามันหอนอยู่พักนึงเลย
ลุงก็เลยออกไปดูหมามันเห่าอะไรอะเดินไปเดินมาเอ้านพพรนอนแช่โคลนอยู่ข้างท่อระบายน้ำลุงบุญส่งที่ไปเห็น
พยายามดึงตัวนพพรขึ้นมาแล้วก็พาไปนอนอยู่ที่ศาลาโอ้โหนี่ดูสภาพจุดที่ตกไปสิคุณจะไม่จะไม่โดนสีโดนกัน

ต้องแจ้งกู้ภัยให้มาประถมพยาบาล
ถลอกหมดตรงสีข้างตรงหน้า

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกงค่ะ
นี่แหละลุงพาไปชี้ให้ดูเลยว่าโอ๊ยมันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
ตัวนายนพรเนี่ยนะเขาเพิ่งจะเป็นรอปภ.
ทำงานรอปภได้สองวันนะคุณผู้ชม
คงดีใจแหละที่ได้งานแล้วไง
มาดื่มฉลองตรงสาราริมแม่น้ำแล้วดื่มแบบทั้งวันเลยนะ
ไปเยอะมันก็ต้องระบายออกต้องขับออก
ก็เลยไปชิงช่องทีนี้ก็เลยตกไปแบบนี้ค่ะ
จริงตรงนี้คนตกบ่อยนะ

มันยังโชคดีนะคุณสืบสกุลที่น้ำมันไม่ได้ขึ้นสูง

มันเหมือนเป็นทางระบายน้ำลงไป
ใช่ค่ะแต่เอาจริงตรงนี้พอตกไป
มันก็กระแทกมันก็เกี่ยวก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ